รูปแบบการขับร้องหมอลำกลอนเป็นการขับร้องด้วยถ้อยคำสัมผัสสระระหว่างวรรค
เป็นหลักในการร้องที่ชาวอีสานจะเรียกคำสัมผัสนี้ว่าคำกาย
โดยมีลักษณะเฉพาะตัวที่ให้ความภัยร้อเหมือนกับที่ชาวอีสานชื่นชอบ
และกล่าวถึงหมอลำกลอนว่ามีความอ่อนซอนคือมีความไพเราะจับใจน่าฟังที่ปรากฏจากถ้อยคำร้องในหมอลำกลอน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน